เริ่มต้นข่าวแรกนะคะจำได้ไหมคะเมื่อช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาค่ะ
คู่รักโตไบร์ทค่ะขอแต่งงานกลางรายการสดค่ะ
และเมื่อวานนี้นะคะวันที่สองมกราคมค่ะ

ค่ะนี่นะคะก็ได้ไปทำการสู่ขอนะคะคุณไบร์ทพิชยธรรมค่ะ
ก็คือการสู่ขอแล้วก็มั่นนะคะอย่างเป็นทางการต่อหน้าผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัว
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ซึ่งคุณแม่ของไบท์กำลังนอนรักษาตัวอยู่นั่นเองค่ะ
มาดูที่โพสต์ของฝ่ายชายนะคะบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
วันนี้ผมได้พาคุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอและก็มั่นไบร์ทไว้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เราจัดพิธีภายในครอบครัวเพื่อกลับขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย
ขอบคุณโรงพยาบาลรามาธิบดีและอาจารย์หมอที่อนุญาต
ขอบคุณทีมพยาบาลที่ช่วยทำให้งานเร่งด่วนนี้ผ่านไปอย่างอบอุ่นขอบคุณมากครับนะคะ
ขณะที่คุณไบร์ทนะคะก็ได้โพสต์ภาพพิธีมั่นพร้อมข้อความว่า
กราบขอพรคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับเราทั้งคู่
ขอบพระคุณอาจารย์หมอและทีมพยาบาลทุกคน
ที่ช่วยดูแลให้พิธีเล็กในวันนี้ราบรื่นนะคะ
ก็มีคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเข้ามาโพสต์แบบว่ายินดีนะคะ

เราเห็นภาพประทับใจแบบนี้แล้วนะคะก็ยินดีตามไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะภาพบรรยากาศในงานเนี่ยมีแต่ความอบอุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ
มีแต่แบบญาติสนิทเท่านั้นและพี่พยาบาลน่ารักมากเลยเตรียมการงานนี้ให้ด้วยนะคะ